วันนี้ห้ามกระพริบตาจริงต้องจับตากันแบบวินาทีต่อวินาทีเลยกับวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะ
นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของเรานะฮะฝากฝั่งคนบันเทิงเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวกันคึกคักเลย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วคุณผู้ชมค่ะกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะ
เสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส นี่แหละค่ะแม่ห้างมหาเสน่ห์นะคะ
ไปนู่นเลยค่ะขอนแก่นนะเพื่อแสดงจุดยืนทางการเมือง
แล้วก็เป็นการช่วยสร้างสีสันร้องเพลงสร้างบรรยากาศให้ผ่อนคลายกับนักศึกษา
แล้วก็พี่น้องประชาชนที่เดินทางไปร่วมฟังปราศัยค่ะ
ไหมไทยบอกว่าตัวเองไม่ได้ถนัดเรื่องการเมืองอะไรขนาดนั้นหรอก
แต่ว่าเอาจริงก็คอยมองหาความยุติธรรมอยู่เหมือนกันว่ามันอยู่ใสล่ะนะคะ
เห็นข่าวว่าเออกรกตเขายื่นเรื่องต่อสารรัฐธรรมนูล
ตัดสิทธิ์นายพิธาพ้นสภาพสอสอปมถือหุ้นสื่อ
รวมไปถึงเรื่องสวสองร้อยห้าสิบเสียงตามที่เราติดตามข่าวกันนั่นแหละนะ

คิดว่ามันไม่มีความยุติธรรมซ่อนอยู่
ก็เลยตั้งใจมาร่วมแสดงจุดยืนในวันนี้
ถึงแม้จะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการเมืองมากนัก

ก็รอการจัดตั้งรัฐบาลตามกระบวนการของประชาธิปไตย
เพราะว่าเรื่องการเมืองเนี่ยไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง
แต่เป็นเรื่องของทุกคนในประเทศนี้
ใครบอกว่าดาราศิลปินไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
วันนี้มันไม่ใช่แบบนั้น แล้วนะคะ เอ อ
ส่วนคนนี้ค่ะเกาะติดการเมืองเหมือนกัน
เกาะติดเรื่องราวในสังคมมาตลอดนะฮะ
พี่ติ๊กเจษฎาพรหล่อมาก
เมื่อวานนี้เนาะก็ติดตามข่าวกรกตปุ๊บนะคะ

มาแบบนุ่มเป็นการตั้งคำถาม

แฮสแท็กกรกตมีไว้ทำไมคะ

คะเออแล้วก็นึกถึงเสียงที่พี่ติ๊กที่แบบ เอฟ ซี บอกว่า
พอพี่ติ๊กพูดค้าขาทุกอย่างมาดูซอฟ

อีกหนึ่งหนุ่มค่ะกล้องห้วยไร่คนนี้
โอ้โหเกาะติดเรื่องการเมืองมาตลอดเหมือนกัน

บอแมนใบเลขเด้อนี่นะ
เลขห้ายาวเหยียดไม่รู้เขาขำอะไรอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม
ในเลขห้ามีตัวอักษรซ่อนอยู่นะ
เห็นไหมกไก่ต่อเต่า

เออนะคะก็รวมกันแล้วก็กกต.
ไม่รู้ว่ากล้องเขาอยากจะสื่ออะไรถึงกรกตหรือเปล่า
แต่ว่าอันนี้ห้าห้าก็คือน่าจะเป็นหัวเราะเนาะ
อีกโพสต์หนึ่งเมื่อสายที่ผ่านมาบอกว่า
หนึ่งเสียงของผมที่มีคุณค่าเท่าเทียมกับทุกเสียง
ผมได้ใช้มันอย่างบริสุทธิ์ซื่อตรงแล้ว
ที่เหลือก็เป็นไปตามสิ่งที่ควรเป็นด้วยครับพี่น้อง
เขาบอกมาแบบนั้นนะฮะส่วนพี่นกลำยองน้องหินเห่า
ก็เป็นอีกคนที่ติดตามข่าวการเมือง

เพียบเลยบอกว่าเลือกใหม่ก็เลือกเหมือนเดิม

แล้วก็บอกด้วยว่าเลือกสมัยหน้าคอยบ่เลือกเลยเด้อ

ตำส้มตำขายดีกว่าเนาะ

การเมืองยังร้อนอย่างที่บอกไปติดตามได้ทุกช่วงข่าวทางหน้าจอไทยรัฐทีวีกันไปแบบยาวๆเลยวันนี้นะคะ